คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งวัย ยี่สิบแปด ปี ถูกหนุ่มหื่นนะคุณนะ
แอบถ่ายในห้องน้ำสาธารณะโครงการสวนอาหารเมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรา
เธอจับได้นะฮะแล้วเธอพยายามวิ่งไล่ตามผู้ชายเลยนะที่ก่อเหตุนะ
ในการจะไปยื้อแย่งโทรศัพท์เอามาดูซิเอามาดูถ่ายอะไรไปได้บ้างนะฮะ
แล้วเธอก็ซัดผู้ชายคนนั้นกลับไปเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

ผู้หญิงเนี่ยเดินออกมาจากห้องน้ำท่าทางเอาเรื่องเลยนะผู้หญิงเป็น ผู้เสียหายเนี่ยท่าทางเอาเรื่องมองซ้ายมองขวาอยู่ไหนอยู่ไหน มองไปข้างหน้าเจอพอดีว่าผู้ชายคนนั้นกำลังจอดรถจักรยานยนต์อยู่คุณดูสิเธอเดินอาดอาดเข้าไปเลย และสักพักหนึ่งเธอพยายามจะไปแย่งโทรศัพท์ผู้ชายคนนี้ แอบถ่ายฉันใช่ไหมเค่ะ ใช่ อา โทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาแล้วเกิดการแบบนี่คุณ ยื้อยุดกันนิดนึง แต่แรงผู้หญิงจะไปสู้แรงผู้ชายได้ไงนี่ ผู้ชายนะพยายาม เออ ยื้อยุดกันนะ เนี่ย ๆ ๆ ๆ ตรง ค่ะ
ผลักแล้วสุดท้ายเดี๋ยวคุณดูจังหวะนั้นนะผลักจนเธอหงายจนล้มตีรังกาเลย
ค่ะ นะฮะเหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเอ็ดกันยายนฮะ โอ้โห
ค่ะ คุณดูนะอันนี้วงจรปิดจุดหนึ่งนะ ผู้หญิงคนนี้เอาเรื่องสิเพราะผู้ชายเนี่ย มาถ่ายเธอ ค่ะ
เธอเนี่ยต่อยหน้าผู้ก่อเหตุผู้ชายจนถูกผู้ก่อเหตุผลักกระเด็นออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วมันมีวงจรปิดอีกจุดหนึ่ง

ตัวผู้หญิงนะวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือพนักงานในร้านขายญี่ปุ่นตรงนี้
และตัวผู้ก่อเหตุขี่ตามมาผู้หญิงของคุณวิ่งไปชกหน้าผู้ก่อเหตุเลย

แล้วพนักงานในร้านเนี่ยก็เข้ามาช่วยจนกระทั่งผู้หญิงแย่งโทรศัพท์มาได้ค่ะ
เปิดดูซิว่าแอบถ่ายแอบถ่ายฉันไปถึงไหน

เนี่ยก็พยายามเช็คโทรศัพท์มือถือดู
สักพักหนึ่งนะคุณนะผู้ก่อเหตุเห็นนี่พนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นมารุมล้อมไว้แล้ว
นั่งนั่งแล้วก็เหมือนจะกราบขอโทษผู้หญิง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะพอเกิดขึ้นแบบนี้คลิปวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
ผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้คือนางสาวเออายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าให้ฟังบอกเธอทำงานในร้านขายญี่ปุ่นนี่แหละในโครงการเนี่ย
และออกไปเข้าห้องน้ำด้านนอกร้านขณะกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำนะ
สังเกตเห็นเท้าคนซึ่งเป็นเท้าของผู้ชายเอ๊ะเดินเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงได้ยังไง
ที่เท้าคนคนนี้จะเดินออกไปตอนแรกนะเธอคิดว่าคงจะเข้ามาเอากระดาษชำระ
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่ผู้ชายคนเดิมน่าจะเดินกลับเข้ามาอีกครั้ง
รอบนี้ยืนอยู่หน้าห้องน้ำที่เธออยู่ภายในนะและเห็นรองเท้า
และเห็นเงาจากหลอดไฟด้านบนเหมือนมีคนยื่นอะไรเข้ามาตรงประตูห้องน้ำ
รู้แล้วเธอโดนแอบถ่ายเธอจึงรีบนะแต่งตัวแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ
แล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
จำรองเท้าได้คุณเพราะเป็นรองเท้าคู่เดียวกัน
กับที่ฉันเห็นในห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้
เธอก็เลยเข้าไปต่อว่าแล้วขอดูโทรศัพท์ฮะ
แต่สุดท้ายเกิดการยื้อแย่งและเธอถูกทำร้ายถูกผลักล้มไปสองครั้ง
เธอก็เลยรีบวิ่งไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เธอทำงานอยู่
เพื่อหาเพื่อนร่วมงานมาช่วยเหลือ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุยังมาจอดรถจักรยานยนต์หน้าร้านเธอพอดี
เธอเห็นแล้วเธอก็เลยเข้าไปต่อยหน้าสองครั้ง

พบนะคุณนะมีคลิปแอบถ่ายเธอจริงด้วย
แต่เห็นช่วงขาของเธอเพราะตอนนั้นเหมือนเธอไหวตัวทัน

เพื่อดูว่าใช่รองเท้าที่เราเห็นในห้องน้ำไหม

ตอนนั้นหนูก็พยายามแย่งโทรศัพท์อะค่ะ
แล้วก็มีตีกันบ้างค่ะตอนนั้น
และที่เห็นในคลิปภาพที่ล้มลงถึงสองครั้งเป็นใครล้ม

คือเขาผลักหนูแล้วหนูก็ล้มลงไป

ใช่ค่ะก็หนูก็ทั้งต่อยทั้งเตะตอนนั้นมันมันโมโหค่ะ

ใช่ฮะหลังเกิดเหตุแล้วสามารถจับได้แล้ว

ก็บอกคนก่อเหตุไปบอกลบคลิปทั้งหมด
แต่นี่คุณแม้ว่าเขาจะนั่งคุกเข่านะ

ฝ่ายหญิงก็อุตส่าห์มีใจในการที่จะยกมือรับไหว้นะคุณนะ
เห็นไหมฮะสุดท้ายเธอให้ลบคลิปทั้งหมด
แต่เรื่องของเรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านี้คุณ
เพราะว่าเพื่อนของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียนหน้าร้าน
แล้วมาตะโกนถามใครต่อยน้องกู อื
ทีนี้ตัวผู้หญิงคนนี้และคนในร้านก็กลัวสิฮะ
ว่าจะมีเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
โอ้โหกลับมาแก้แค้นชำระแค้นอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ก็ต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ตัวผู้หญิงคนนี้อยากจะตะโกนไปบอกเพื่อนของผู้ก่อเหตุว่าอะไรรู้ไหม
มาถามว่าใครต่อยน้องกูเนี่ยอยากจะตะโกนกลับไป
ก็ดูน้องมึงก่อนสิมาแอบถ่ายคนอื่นแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้บันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองฉะเชิงเซาแล้วนะฮะ
แล้วก็มีการนำคลิปทั้งหลายแหล่มาโพสต์เตือนภัยผู้หญิงคนอื่น

แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกัน
แต่ในห้องน้ำปั๊มน้ำมันนะแต่ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็มีคนเข้าไปบอกโอ้โหผู้หญิงคนนี้ใจกล้าเหลือเกิน
คนโพสต์ใจกล้าเหลือเกินแต่ก็ต้องระวังด้วย

คือ เราก็ไม่รู้ไงว่าอย่างกรณีนี้เขาไม่ได้มีอาวุธ อันตราย
ถ้าเกิดเขามีมีดมีปืนอันนี้มันน่ากลัวมากเลยนะคุณ
คนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ยังขี่ตามไปอีก

ทั้งหมดก็เป็นเหตุต่อเนื่องกันมาตรงนี้นะครับ
คลิปวงจรปิดเห็นชัดเจนนะฮะหลักฐานชัดเจน